ข่าวนี้นะผมดู แล้วมันเหมือนเดจาวู
คุณผู้ชมครับจะมีพฤติกรรมของมิจฉาชีพ
หลอกให้คนเขารักหลอกให้บ้านนี้เขารักนะครับ

พาเข้าบ้านเสร็จปั๊บก็จะไปดูแลญาติที่ป่วยของเขา
แล้วก็ไปขโมยเงินลักตู้เซฟนะครับ
โอนเงินจากแอปเขาบ้างคุ้นไหมโอ้โห
ข่าวแบบนี้คุ้นไหมเกิดขึ้นอีกแล้ว
ตำรวจไปจับผู้ชายคนนี้ หลอกครับ
จะเลือกกลุ่มชายรักชายไปทำให้เขารักไปทำให้เขาหลง
แล้วขอไปอยู่บ้านเขาขอไปอยู่บ้านเขา
จะไปดูแลแม่ที่ป่วยทำทุกคนไว้ใจ
และขโมยของมีค่าไปเป็นล้านครับ

ค่ะ

ครับยกมือขึ้นก่อนนะ ทรัพย์สินที่เราเอาไปจากที่พัทลุงเนี่ยเราทราบดีว่าเราก่อเหตุเคสนี้ที่พัทลุงเนี่ยทรัพย์สินอยู่ที่ไหนครับ อ๋อไม่มีแล้วครับตอนนี้ นี่ก็ต้องพาไปส่งพัทลุงนะ ตามนั้นแหละนะตามหมายจับ ไป

ถามว่ามาเสียใจอะไรตอนนี้นะ
นะครับเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มครับตำรวจกองกำกับการ
หกกองบังคับการปราบปรามนำกำลังเข้าจับนายสุภลินสุบินชมพูหรือวิน
วินอายุสามสิบผู้ต้องหาตามหมายจับศาลพัทลุงนะครับ
ข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนผมอยากให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้ไว้
เผื่อว่าจะเกิดขึ้นกับตัวแล้วจะได้เอ๊ะบ้างนะครับ
ไปจับกลุ่มเขาได้ที่ห้องพักอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
จังหวัดสงขลาขณะอยู่กับคู่ขาอีกคนนึง
ผมรายงานตามข่าวนะครับ นะครับในวินเนี่ยคอตก
เอามือกุมหน้าร้องไห้นะครับ
เพราะรู้ตัวว่าต้องกลับเข้าคุกอีกรอบอ้าวทำไมอะ
ผู้ก่อเหตุเคยติดคุกนะครับมาเจ็ดปี จนพ้นโทษออกมาฮะ
จากนั้นก็คุมตัวนะครับไปสอบสวนทำบันทึกการจับกลุ่มที่ศูนย์ประสานงานตำรวจ
นะครับกองปราบจังหวัดสงขลา ไปดูพฤติกรรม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
มาอยู่บ้านด้วยนะมาอยู่บ้านด้วยเสร็จปั๊บนะครับ
วินทำตัวดีเลย ไปช่วยพัดวีแม่ดูแลแม่อายุเจ็ดสิบด้วย
ป่วยไปช่วยทำงานบ้านทุกคนในบ้านรักสิครับ
นี่มันใช้เวลาใช้เวลาใช้ความเชื่อใจนะครับ
จนไว้ใจในวินใช่ไหมแต่แล้วนายวินก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปครับ
เงินกับของในบ้านหายบ่อยเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ยังเคยแอบมอมยาเบิร์ตด้วย แอบมอมยาเบิร์ตด้วย
แล้วเข้าแอปธนาคารโอนเงินไปกว่าห้าแสนบาทแล้วแม่ว่าไง
พอทำแบบนี้แม่นะครับก็ยังเข้าข้างวิน
กระทั่งสิบห้ากุมภาพันธ์ครับในวินเนี่ยนะครับ
งัดตู้เซฟขโมยทรัพย์สินได้เงินสดไปได้ทองไปแหวนเพชรไป
โอ้โหแล้วแหวนนี่เป็นมรดกตกทอดของแม่ด้วย
รวมมูลค่าในหลายล้านบาทแล้วหนีไปครับ
ในเบิร์ตก็เลยไปแจ้งความไปที่สพเมืองพัทธลุงครับ
ในวินสารภาพว่าก่อเหตุจริงนั่นแหละ

ตั้งแต่เดือนแรกที่ขโมยมานั่นแหละ
อ้างว่าที่เอาไปขายได้ไม่กี่แสน
ไม่ถึงหลักล้านอย่างที่คุณบอกข้อมูลไปหรอก

ไปเจอกันในคุกนี่แหละ ไอ้เจ้าของไอ้ผู้ที่ คนที่ออกข่าวพี่ เจอกันในคุก อืม อืม

แม่เขารักเรานะที่ดูข่าว

ก็คุมตัวในวินนะครับส่งพนักงานสอบสวน
สพเมืองพัทธลุงท้องที่เกิดเหตุดำเนินคดีต่อไป

เรียกคุณผู้ชมชี้ชวนให้ดู

น้ำแข็งเคยเตือนไว้นะครับเบิร์ต